ทุกผู้ชมครับมีเด็กหนุ่มคนหนึ่งอายุสิบเจ็ดปีนะ
เขาอยากได้โทรศัพท์มือถือใหม่
ก็ สุดท้ายไม่ทำมาหากินไม่ทำงานพิเศษอะไร
ลักเล็กขโมยน้อยล่าสุดไปขโมยจักรยานยนต์ของรายเดอร์
ขโมยต่อหน้าต่อตาเจ้าของเลยนะครับ
ก็ถูกตามจับได้สิฮะสภาพเป็นแบบนี้ครับ
ใช่แล้ว ซื้อโทรศัพท์ครับในเชื่อกันดูได้
เงินเยอะขนาดนี้จะขโมยรถทำไม

เนี่ย
มึนมือร้องสำคับเครื่องมือเจ้อเลย

บอกเขาเร็วดิกูห้ามไม่ได้นะ ขโมยรถปะเนี่ย นี่ฮะ
เลยทีแรกเขาบอกของเขาเองอ๋อ

เอามาจากไหนเนี่ย

แล้วถ้ามีเยอะขนาดนี้เนี่ยไปขโมยจักรยานยนต์เขาทำไม
อายุเพิ่งสิบเจ็ดปีนะครับทุกผู้ชมครับ
หนุ่มคนนี้เนี่ยไปขโมยจักรยานยนต์ของรายเดอร์
ที่ปากซอยประชาอุทิศสี่สิบ
แล้วไปขี่หนีมาระหว่างทางก็ไปชนรถชาวบ้านด้วยนะฮะ ค่ะ
ทางกลุ่มรายเดอร์เนี่ยเขาก็ขี่ตามมา แล้วก็ช่วยกันไล่กันทันนะฮะ
จับเอาไว้ได้ นี่ฮะ ก็โดนเข้าไปน่วมอยู่เหมือนกัน
เอาเชือกมัดมือมัดเท้าไว้ด้วยนะในช่วงที่รอตำรวจมานะฮะ
ชาวบ้านก็พยายามถามไปขโมยจักรยานยนต์เข้ามาใช่ไหมทีแรกก็บ่ายเบียงนะฮะ
เค้นไปเค้นมาร้องไห้เลยครับ ร้องไห้เลย
กู้ภัยก็มาช่วยประถมพยาบาล แล้วก็คุมตัวขึ้นรถตำรวจไป
ตำรวจก็คุมตัวไปสอนอราชบุรณะนะฮะ ท้องที่เกิดเหตุที่จับได้นี่ฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นค่ำเมื่อวานนี้นะครับ ท่านผู้ชมครับ
เจ้าของรถจักรยานยนต์ที่ถูกขโมยมาเนี่ยชื่อไอซ์อายุยี่สิบเอ็ดปีนี่
ไอซ์บอกว่าก่อนเกิดเหตุจอดรถอยู่ที่ซอยประชาอุทิศสี่สิบ เสียบกุญแจคาไว้ด้วย
ส่วนตัวเขา ลงมายืนอยู่ไม่ได้นั่งอยู่ที่รถ กำลังก้มหน้าก้มตากดรับออเดอร์ลูกค้าอยู่
เขาเป็นรายเดอร์ อยู่อยู่ได้ยินเสียงสตาร์ทรถจักรยานยนต์ของตัวเองฮะ
เงยหน้าขึ้นมาดู นี่หนุ่มวัยสิบเจ็ดคนนั้นน่ะนั่งคล่อมจักรยานยนต์เขา
แล้วเตรียมจะขี่ออกไปไอซ์ก็รีบวิ่งไปไล่จับแต่ไม่ทันนะฮะ
จังหวะนั้นมีรายเดอร์คนอื่นเห็นพอดีก็เลยช่วยกันขี่รถไล่ตาม
ซึ่งหนุ่มคนนี้เนี่ยซิ่งหนีชนรถคนอื่นไปสามสี่คันตลอดเส้นทาง
สุดท้ายเขาก็ไล่ตามแล้วก็สกัดจับเอาไว้ได้นี่โอ้โหแล้วนี่รถเก๋งของชาวบ้านเขานะครับ
จักรยานยนต์ด้วยนะฮะที่ถูกชนระหว่างทางฮะ ครูดเต็มไปหมดเห็นไหม
นี่ก็ต้องมาที่สถานีตำรวจเหมือนกันมาแจ้งความนะครับ
ทางคุณจ๋าแจ่มสีนะครับได้ลงพื้นที่ไปนะฮะปากซอยประชาอุทิศสี่สิบ
นี่เป็นจุดที่ไปขโมยรถเขาก่อนเลยนะครับ ชาวบ้านบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยร้านค้าปิดหมดแล้ว
เลยไม่มีใครเห็นเหตุการณ์ อืมแต่เยาวชนชายคนนี้เนี่ยก่อนจะมาขโมยรถเชื่อไหมฮะ
ที่เห็นเงินเยอะในกระเป๋าอะ ไปขโมยเงินจากร้านขายของชำมาก่อน ซอยสุขสวัสดิ์เจ็ดสิบ ค่ะ นี่ไง
เจ้าของร้านขายของชำนะฮะบอกว่าผู้ก่อเหตุ
ก็เลยบอกเดี๋ยวรอก่อนแล้วกันกำลังทำอาหารให้เขาอยู่พอดี
เดี๋ยวต้องไปคิดเงินด้วยโต๊ะข้างเนี่ยฮะ จังหวะนั้นเนี่ย
ยืนหันหลังอยู่หันมาอีกทีเนี่ยจะถามว่าเออเงินที่จะแลกเนี่ยเท่าไหร่อะไรยังไง
ปรากฏว่าเอ้าเด็กหนุ่มคนนี้หายไปแล้ว แล้วหยิบเงินตะก้าเขา
ทั้งเหรียญทั้งธนบัตรเนี่ยหยิบไปหมดเลยฮะเหลือแต่ตะกร้าเปล่า
นี่คุณป้าบอก แล้ว หลังเกิดเหตุก็ไปตามแถวแคมป์คนงาน
เพราะเคยเห็นครอบครัวของเด็กคนนี้เพิ่งมาย้ายอยู่ได้แค่สักเดือนหนึ่ง
ไปเจอพ่อแม่เด็กนะ
เด็กก็ยอมรับว่าขโมยเงินไปจริง
พ่อแม่เขายอมรับนะฮะแล้วก็คืนเงินมาให้๑๓๐๐บาท
แต่เชื่อว่ามันต้องมากกว่านั้นแต่ไม่ติดใจเอาความ
จนกระทั่งมารู้ข่าวว่ายังไปก่อเหตุขโมยจักรยานยนต์เขาอีก ตั้งอยู่แล้วค่ะตั้งอยู่แล้วเงินไม่มีแล้วอะเทไปหมดแล้วอะจ่ายแถว
นี่ไม่เคยมีไง ไม่เคยมีก็เลยตกใจซอยนี้ไม่มีเนอะ ต้อง

แม่ของคนก่อเหตุนะครับบอกว่าที่ลูกชายก่อเหตุแบบนี้
เพราะอยากได้โทรศัพท์มือถือเครื่องใหม่
ไม่ใช่ไม่มีนะอยากได้เครื่องใหม่
แต่แม่ไม่มีเงินซื้อให้ก็บอกลูกให้รอก่อนได้ไหมลูก
ลูกก็ใจร้อนคงรอไม่ไหวตระเวนก่อเหตุขโมยของ
ขโมยเงินเข้าไปเรื่อย ไม่คิดเหมือนกับลูกชายเนี่ยจะกล้าทำขนาดนี้
ยอมรับว่าลูกชายติดยาเสพติดนิสัยเกเรอยากขอโทษทุกคน
ขอโทษเจ้าของรถขอโทษผู้เสียหายทุกคน
เบื้องต้นตอนนี้จ่ายเงินค่าเสียหายให้กับรายเดอร์เจ้าของจักรยานยนต์ไปละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท
รถกระบะอีกคันหนึ่งที่ถูกชนรถเก่งที่ถูกเฉียว

ส่วนพ่อของคนก่อเหตุนะครับบอกว่าระยะหลังลูกชายเนี่ยไม่เชื่อฟังเลย
เกเรก้าวร้าวมาก เป็นผลมาจากการติดยาเสพติดนั่นแหละ ก็อยากให้เขา
หายไวอะไรอย่างนี้ ก็เอาตัวไปรักษา ครับจะให้เขาไปอยู่ไปบำบัดอะไร ยอมรับสารภาพหมด ยอมใช้หนี้
ช่วงบ่ายที่ผ่านมาสอนอราชบุรณะนำตัวผู้ก่อเหตุไปฝากขังที่ศาลเยาวชนและครอบครัวกลางแล้วนะครับ
อายุสิบเจ็ดนะฮะยังเป็นเด็กเยาวชนอยู่
แต่ดูท่าทางก็ดูเหม่อลอย พูดจาไม่ได้สตินะฮะ
พ่อกับแม่เขาก็ไปส่งนะ คือทางพ่อกับแม่เขาบอกเขาจะไม่ประกันตัวนะครับ
เพราะว่าเขาอยากให้ลูกเนี่ยถูกดำเนินคดีและจะได้ไปบำบัดรักษาไปดัดนิสัยต่าง
บทเรียน ถูกแจ้งข้อหาคือวิ่งราวทรัพย์นะฮะ

ชาวบ้านเขาไม่ได้มาแจ้งความตรงนั้นนะครับ